ฟ้อนเมืองเหนือเป็นการฟ้อนรำพร้อมกับดนตรีและการแต่งกายแบบพื้นเมือง
้อนเมืองนิยมใช้ฟ้อนนำในขบวนแห่ครัวทานซึ่งเป็นประเพณีแห่เครื่องทัยธานไปถวายวัด
จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟ้อนครัวทาน
และผู้ฟ้อนซึ่งเป็นผู้หญิงสาวจะต้องสวมเล็บยาวที่นิ้วด้วย
จึงเรียกกันว่าฟ้อนเล็บ
และในโอกาสเมื่อใช้ฟ้อนในเวลากลางคืนผู้ฟ้อนจะถือเทียนเพื่อให้เกิดแสงสว่างด้วย
จึงมีชื่อเรียกว่าฟ้อนเทียน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน